จากที่เราคิดว่าเราเคยเราทำอะไรอย่างเงี้ย

มันก็จะแบบว่าเหนื่อยยิ่งกว่า
ก็ยังไม่กล้าแบบว่า classify ตัวเอง
ว่าแบบโอ๊ยแม่บ้านแบบว่าจ๋า
แบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ

ที่ช่วยแบบว่าในระดับปฏิบัติการ

แต่ว่าในเชิงนโยบายอะไรเงี้ยก็

ก็เป็นแบบจากที่เราเคยคิดเผื่อแบบ

ในบ้านมันมีสมาชิกที่แบบว่า

แล้วก็มีทั้งคนที่ทำงานในบ้านเราอะไรเงี้ย
เวลาจะซื้อหรือว่าจะจัดหาอะไรเข้าบ้านอะไรเงี้ย

เออมันก็ต้องคิดเผื่อคนอื่นมากขึ้น

จนถึงทุกวันนี้ชมก็ยังเรียนรู้อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ แน่นอนนะวันที่เอาลูกกลับมามาที่บ้าน
ชีวิตมันคือไม่เหมือนเดิมอีกเลย
ตอนที่แต่งงานก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนเท่าตอนที่มีลูกนะคะ
แล้วก็พอเขามาแล้วมันปัจจัยอื่นๆในบ้านมันมันก็เปลี่ยนไปเลย
ก็ต้องยอมรับว่าบางอย่างก็มีปล่อยเซอร์บ้างอะไรบ้าง
แต่ก็พยายามทำให้ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
มันคือคนเรามันไม่มีใครแบบว่าได้ไปไปไปทุกอย่างอะไรเงี้ย
อย่างน้อยที่สุดชมว่าอะไรที่ดีที่สุดแล้วเลือกเข้าบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย

มันก็จะทำให้เราเจออะไรบางอย่างที่เราไม่เชื่อว่าเรามี
จากที่เราคิดว่าเราเคยเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเหนื่อยสุดๆแล้วอะไรเงี้ย
เรามาเจอการเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าเหนื่อยยิ่งกว่า
เหมือนกับว่าบางทีถ้าเราตัวคนเดียวหรือว่าเราทำงานอย่างอื่น
ที่ไม่ได้มีอีกชีวิตที่เราต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ย
เหนื่อยก็คือหยุดตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมีลูกก็แบบ มันก็แบบมันไม่มันไม่ได้อะ
ไม่ต้องอะไรอย่างนั่งรถมาทำงานว่าเช้าเนี่ยแบบเป็นชั่วโมงกว่า
ถ้าเราเป็นตัวคนเดียวเราก็คงงีบเราก็คงแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ถ้ามีลูกก็อีลุงตุงนังดึงผมแม่ไม่ยอมให้แม่นอนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คือมันชีวิตมันไม่เป็นของเราแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะทำให้เราค้นพบพลังอะไรบางอย่างในตัวเรา
ก็ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไหวนี่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าชมว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการยอมรับหรือว่าการรักโดยที่ไม่มีเงื่อนไขจริง ๆอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยเขาจะมีอะไรติดตัวมาเราไม่รู้จักเขาเลยอะไรเงี้ย
แต่ว่าอะ เขามาในแพ็กเกจไหนอะเราก็เราก็รักเขาอะเราก็เราก็รักเขาได้โดยที่เป็นคนนิสัยยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็คือเออเขาก็เลยเข้าใจคำว่าเออรักโดยที่แบบว่าไม่ไม่มีเงื่อนไข
ก็จริงๆก็พยายามจะพาเขาไปทุกที่ที่พอจะไปได้นะคะในช่วงแบบ สองสามปีแรก
เตรียมตัวยังไงบ้างคะในแต่ละคลิป จ
ริงๆก็คือมันต้องออกไปอะ แล้วเราจะรู้ อย่างเงี้ยค่ะอย่างช่วงจำได้เลยช่วงแรกๆตอนที่เขายังอ่อนๆอยู่
ก็จะแบบอุ้ยไม่กล้าพาเขาออกไปอะไรอย่างเงี้ยออกไปแล้วจะต้องเจออะไรแต่ก็คิดว่าถ้าไม่ออก
เราจะไม่มีวันได้เรียนรู้ว่าการที่เราต้องพาลูกเราออกไปเจอโลกข้างนอกเนี่ยเราต้องเตรียมตัวต้องรับมือไง
แล้วแบบของที่เตรียมเยอะไหมแบบกระเป๋าแบบมีหนัก แบบว่าเยอะสุดนี่กี่ใบแต่ละทริป ก็เยอะอะค่ะ
ก็ก็เยอะเพราะว่ามันแฝดด้วยเพราะฉะนั้นของน้องก็คือคูณสองอะไรเงี้ย
ช่วงแรกๆนี่คือแบบกะละมังยังเอาไปเลยอะอย่างที่บอกคือพอออกไปแล้วจะรู้ว่ามันไม่ตายหรอกอะไรเงี้ย
สุดท้ายเราจะแบบว่าเราอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกอะไรอย่างเงี้ยขอ

ตั้งแต่ เลี้ยงมาก็จะมีที่แบบเป็นหนักๆสองครั้ง
แฟนๆของน้องๆก็ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูน้องนะคะก็
จริงๆชมว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่มีอะไรดีกว่า
เรารับรู้ได้ว่าเออลูกเราก็แบบเป็นเป็นที่รักของของของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจก็ต้องขอบคุณที่เอ็นดูน้อง